อันนี้ยังเป็นเรื่องอนุภาพของความรักอยู่

เกิดขึ้นริมถนนในตลาดสุคลทัศวรรค์นะฮะ
กรุงเทพชาวบ้านแถวนั้นต่างตกใจ

ไปดูกันไหมฮะว่าคลิปนี้เกิดอะไรขึ้นครับ

พี่ชนเขาได้ไงอะ ผัวหนูมันมีเมียน้อย

ต้องต้องต้องต้องช่วยพี่เขาดูพี่เขาเจ็บมากนะ
โทรศัพท์มาอย่าโทรให้
การการมาของ

คุณผู้ชมครับที่ผมเกริ่นไว้ว่า
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับอนุภาพของความรักเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เป็นการแก้ปัญหาครอบครัวที่ไม่ค่อยจะเหมาะสมนัก
เมื่อฝ่ายภรรยาขับรถมากับลูก
และเจอสามีที่กำลังยืนอยู่ข้างทาง
จึงขับรถพุ่งชนเข้าอย่างแรงจากด้านหลัง
จนสามีกระเด็นล้มลงนอนเจ็บอยู่ข้างรถแล้วก็นอนเจ็บแบบนี้นะครับ
ชาวเน็ตได้ตั้งชื่อคลิปนี้แบบติดตลกบอกว่า
เมีย สองพันสิบแปด เมื่อเจอสามีนอกใจนะครับ
แต่ว่าคนที่ไปเห็นเหตุการณ์และถ่ายคลิปไว้

เขาบอกว่าพี่ผู้ชายค่อนข้างจะเจ็บหนักอยู่พอสมควร
ไม่ช่วยแล้วเขาจะตายไหมแต่ก็เป็นข้อถกเถียงกันว่า
ถ้าช่วยแล้วเราจะทำยังไงต่อเดี๋ยวก็เป็นคดีความขึ้นมาอีกนะครับ
โดยผู้ที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ก็เป็นคนเดียวกับที่ถ่ายคลิปนี้แหละ
ก็คือคุณธวัชชัยชนะพลหรือว่าครูเอ็กซ์ครูมวยไทย
เปิดยิมสอนอยู่ที่ตลาดสุคลทัศวรรค์กรุงเทพนี่แหละครับ
และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้ายิมของครูเอ็กซ์พอดิบพอดี
เอ็กซจึงถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานพร้อมกับเดินเข้าไป
เพื่อที่จะยังไงดีจะช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ดีไหม
เพราะในตอนแรกก็ไม่ทราบว่าผู้หญิงคนที่ขับรถมาชนผู้ชายคนนี้เป็นสามีภรรยากัน
ฝ่ายหญิงเปิดประตูออกมาแล้วก็บอกว่ามันมีเมียน้อย

ทีนี้ครูเอ็กซ์บอกว่าเข้าใจกระจ่างชัดเลยเรื่องของสามีภรรยา

แต่ทีนี้เรื่องของชีวิตก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง
แม้ว่าคุณจะเป็นภรรยาเป็นสามีกัน
แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงแบบนี้และทำให้มีคนเจ็บแบบนี้
ก็ต้องเรียกให้รถพยาบาลมาช่วยนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปบอกให้พี่ผู้หญิงภรรยาถอยรถออกไปก่อนได้ไหม
เพราะตอนนี้พี่ผู้ชายเขาค่อนข้างจะเจ็บหนักเหลือเกินนะครับ
เอ็กซ์บอกว่าที่ลงคลิปนี้คือไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ดี
จะเอาเรื่องราวของครอบครัวเขามาแฉนะ
แต่ก็อยากให้สังคมรับรู้เรื่องของความรุนแรงของครอบครัวนะฮะ